คุณหมอคุณหมอสุดหล่อนะครับ

นะคะนี่แล้วจะกลับมานะ
และหนึ่งในไฮไลท์ที่หลายคนลุ้นจะเห็นในคอนเสิร์ตครั้งนี้
นั่นก็คือการกลับมารวมตัวกันของสามหนุ่มแก๊งอสรพิษเขา
แก๊งอสรพิษมีใครบ้างมีฤทธิ์มีกันโตโน่
แต่เขาบอกว่าอาจจะต้องผิดหวังนะเพราะว่าในการโปรโมทเนี่ยมันมีรายชื่อของพี่ชายคนสนิท
หนุ่มโตโน่เพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะฝั่งโตโน่เองเขาก็ยอมรับค่ะ
ตัวเองเนี่ยจริงอยากจะเป็นให้เหมือนที่หลายคนอยากให้มา
ให้รวมตัวแบบแก๊งอสรพิษกันเพราะว่าหลายคนคิดถึงใช่ไหม
แต่ว่าคิวงานของแต่ละคนเนี่ยอาจ
ตัวผมผมไม่เคยลืมไม่ว่าจะเป็นฤทธิ์เป็นกัน
แต่ว่าคอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวของฤทธิ์แล้วฤทธิ์ก็เป็นคนมาชวนเรา
เราก็เป็นแขกรับเชิญคนเดียวในในคอนเสิร์ต
มันเหมือนกับเป็นการกลับมาของน้องเราเกี่ยวกับวงการนี้แบบเต็มตัวนะครับ
เราก็ อยากจะทำให้แฟนๆของเขามีความสุขรวมรวมถึงตัวเขาด้วย
ผมก็อยากขึ้นครับแต่ว่าในเรื่องของคิวในเรื่องของอะไรอย่างนี้
ผมว่าน่าจะยากอยู่เพราะว่าทั้งฤทธิ์ทั้งกันก็งานเยอะ
ตัวเราเองทั้งหนังทั้งละครก็กำลังจะเปิดด้วย
รวมถึงการทัวร์คอนเสิร์ตของวงมันก็ค่อนข้างจะแน่น
ผมว่าคงต้องรอโอกาสที่มันเป็นใจครับผม
เมื่อกี้คุณถามว่าอะไรนะโตโน่หัวแตกหรือเปล่า

อ๋อรอคือเห็นมันแหว่งไปก็เออเป็นห่วง
งเนาะนึกว่าหัวแบะหัวแตกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เป็นสไตล์เขาแต่ถ้าเกิดว่าได้กลับมาขึ้นแบบคอนเสิร์ต
อย่างที่หลายคนอยากให้มาเราก็ดีใจด้วยนะถ้าเป็นไปได้
แก๊งอสรพิษเนี่ยสามหนุ่มเนี่ยต้องบอกว่าถ้ามาเจอกันนี่

คือนอกจากเสียงดีแล้วเนี่ยยังปากดีอีกด้วยแต่ละคน

ฤทธิ์กันโตโน่จริงแล้วแฟนก็อยากจะให้มาโคจรมาเจอกันสักครั้งหนึ่งนะคะ
ก็รอดูว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้ในงานคอนเสิร์ตของหนุ่มฤทธ
จะเกิดขึ้นประมาณเดือนมิถุนายนนี้ถูกต้องไหม